คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ร่วมกันจัดขบวน
พาศพนายปรเมฆเหมังหรือว่าอาจารย์โน้ตปีโป้
หัวหน้าวงแบ็คอัพวงดนตรีลูกทุ่งหายทองคำ
แล้วก็ยังเป็นอดีตสทเทศบาลตำบลพลสา

ซึ่งเกิดอุบัติเหตุขณะที่นั่งรถตู้กับคณะวงดนตรีหายทองคำ
ระหว่างเดินทางจากจังหวัดสงขลา
ไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดพัทธลุง
รถตู้ชนท้ายรถไฟฟ้าที่จอดซ่อมไฟฟ้าอยู่ข้างทาง
เป็นเหตุให้นายปรเมฆถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตทันทีภายในรถนะคะ ค่ะ
โดยลำไยหายทองคำได้มาร่วมส่งศพอาจารย์โน้ตปีโป้ในครั้งนี้ด้วยความโศกเศร้า
ร้องไห้ตลอดเวลาทันทีที่ศพเคลื่อนถึงบ้าน
พ่อแม่ของอาจารย์โน้ตปีโป้ก็ได้เดินมาเคาะลงศพลูกชาย
พร้อมกับบอกว่าหลับให้สบายไม่ต้องห่วงพ่อแม่และคนทางบ้าน
สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมศพจะจัดขึ้นที่บ้านจังหวัดหนองคายนะคะ
ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
และพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราได้ภาพมานะคะคุณผู้ชม
ซึ่งพอไปดูในอินสตาแกรมของทางลำไยหายทองคำเองเนี่ย
ก็มีการโพสต์ภาพที่ตัวเองใส่ชุดดำ
แต่ว่าอยู่ในห้องซ้อมน่าจะเป็นห้องซ้อมเต้นนะคะคุณผู้ชม
พร้อมกับแคปชั่นว่าสู้โวย
ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก็ต้องส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ